ตอนนี้เราก็ยังคงเกาะติดกับเรื่องของการติดตามหาตัวผออ้อยที่หายตัวไปประมาณห้าสิบหกวันแล้วคุณผู้ชม
ทางญาติเองก็บอกว่าเตรียมฟ้องร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินครับ
ออกค่าใช้จ่ายเองครับในการเดินทางไปติดตามหาตัวตามเบาะแสต่าง
เพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเรื่องของงบประมาณในการติดตามแล้วก็เชื่อว่าผู้กองเหน่งเนี่ยรู้ดีว่าพออ้อยนั้นหายไปไหน
ไปฟังเสียงของญาติกันก่อนครับ
เนงเอาไป แต่มือที่แรกเลยล่ะ อืม ทำให้หายไปเนาะ อืม ถ้าไม่หายไปมันเอาไปไว้ใส ว่าเอารถไปให้แล้วก็ว่ามาส่งกันทะลักว่าครูอ้อยนี่เอารถไปส่งอยู่ฐานบาดนี้ก็ว่ามาส่งแล้วอยู่กันทะลักส่งกันทะลักมันเอาไปใสมันขึ้นรถขั้นไหนเป็นไปบ่ได้ค่ะมันโมโห
วันของการหายตัวไปของนางสาวจุธาพรอุดอ่อนหรือว่าพออ้อยนะครับ
ซึ่งเป็นภูมิในการกองการศึกษาอบตชำอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ตอนนี้ญาติพี่น้องรวมตัวกันไปเยี่ยมให้กำลังใจนายบุญเลิศแล้วก็นางแหลมอุ่นอ่อน
ซึ่งเป็นพ่อแล้วก็แม่ของพออ้อยที่บ้านอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่ส่วนหนึ่งก็เตรียมเข้าไปในป่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร
เพื่อไปค้นหาร่องรอยของพออ้อยเพราะว่าญาติสงสัยว่าอาจจะถูกฆ่า
แล้วก็นำศพไปทิ้งในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากว่ามีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมานะครับ
พี่สาวของพออ้อยเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเกือบสองเดือนแล้วที่น้องสาวหายไป
ญาติช่วยกันออกตามหาตลอดส่งผลให้เป็นหนี้เป็นสินในการกู้ยืมมา
เป็นค่าใช้จ่ายในการค้นหาหากที่สุดแล้วพบน้องสาวไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม
จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุและเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายส่วนนี้ได้หรือเปล่าครับ
หวังว่าจะพบตัวพออ้อยครับ
บริเวณพลานเขียดนะครับ
ด้านทิศใต้ของหมู่บ้าน
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้ไปส่งบริเวณจุดชมวิวผาหมออีแดง

แต่ก็ยังคงไม่มีวี่แววของพออ้อยนะครับ